มาดูโครงการของพี่ตูนกันบ้างนะคะ
ตอนนี้ความคืบหน้าเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ

แต่ว่าเมื่อวานี้ยังอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดลำปางอยู่
เมื่อวานนี้ตอนแรกตั้งใจจะวิ่งตั้งโอ้โหเจ็ดสิบกว่ากิโล

เมื่อวานก็ไม่ไหวเหมือนกันนะฮะหกสิบกว่ากิโลนะครับ
เมื่อวานนี้เป็นวันที่ ห้าสิบ ของโครงการเก้าคนละเก้านะคะ

ที่จะต้องวิ่งไปยังศูนย์วิจัยกีตะวิทยาป่าไม้ที่
หนึ่งหรือว่าบ้านแมลงลำปางในจังหวัดในอำเภองาวจังหวัดลำปาง

เพราะว่าทีมแพทย์ตรวจร่างกายของคุณตูนและพบว่า

เพราะว่าตูนใช้กล้ามเนื้อขาในการวิ่งขึ้นเขาแล้วก็ลงเขา

เมื่อวานเส้นทางถือว่าค่อนข้างยากเหมือนกัน

ส่วนบรรยากาศนะคะระหว่างการวิ่งเมื่อวานนี้
มีชาวเขาเผ่าปากากยอจากหมู่บ้านห้วยตาด
ตำบลบ้านดงในอำเภอแม่เมาะ
มายืนดีดกีต้าร้องเพลงอวยพรเป็นภาษาชนเผ่าด้วย
ความหมายของเพลงที่เขาร้องเป็นการอวยพรให้กับคุณตูน
แล้วก็ทีมงานแข็งแรงไปสู่จุดหมายได้สำเร็จ
ซึ่งตูนไปยืนอ่านเนื้อร้องแล้วก็พยายามร่วมร้องเพลง

ส่วนเส้นทางอื่นที่คุณตูนวิ่งไปไม่ถึง
แล้วก็มีบรรดานักแสดงช่วยกันวิ่ง
เพื่อที่จะร่วมระดมทุน
นักแสดงตลกรุ่นใหญ่จตุรงพลบูรณ
หรือว่าจตุรงมกจกที่ช่วยกันวิ่งเก็บตก
ให้โครงการเก้าคนละเก้าที่ราชบุรีถึงกาญจนบุรี
กิโลขออภัยนะคะหนึ่งร้อยหกสิบเก้ากิโลเมตร

เมื่อวานนี้คุณจตุรงค์มาดักรอเซอร์ไพรส์ตูนเหมือนกันนะคะ
ระหว่างที่อำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปาง
เป็นการเอาเงินที่วิ่งมาได้ทั้งหมดเนี่ย
ล้านหนึ่งแสนบาทมามอบให้
ส่วนยอดเงินบริจาคตอนนี้รวมจากหลายที่หลายทาง

ยังไงบ้างฮะขอดูยอดเงินบริจาคณขณะนี้หน่อยครับ
ทะลุไปแล้วทะลุไปแล้ว
กว่าเก้าร้อยเท่าไหร่แล้วนะฮะเก้าร้อยยี่สิบล้าน
บาทเจ็ดสิบห้าสตางค์นะฮะ
รวมระยะเวลาในการวิ่งมาแล้วนะครับ สามร้อยสี่สิบหก ชั่วโมง
วิ่งมาแล้ว สี่สิบ วันระยะทาง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้าจุดหนึ่งศูนย์
กิโลเมตรนะครับโอ้โหเมื่อวานตั้งใจจะวิ่งเยอะเลย
แต่ว่าท้ายที่สุดแหมเส้นทางก็ค่อนข้างจะยาก
ยกเลิกเซตสุดท้ายไปเซตที่หก นะครับ
แต่ก็คาดว่าจะถึงเชียงรายตามเวลาที่กำหนด